ท่านผู้ชมครับแม่สอดจังหวัดตากนี่ไกลหน่อยนะ แต่เราก็ตามหาน้องมิ้นจนเจอนะครับ ค่ะ
มิ้นเป็นเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหกนะฮะแต่ว่าน้องเขาเป็นอาสากู้ภัยด้วย
เราตามจนเจอแล้วแต่ไปดูภาพก่อนหน้านี้นะครับเชื่อว่าท่านอาจจะพอเห็นบ้างแล้ว
น้องไปช่วยสาวท้องแก่ใกล้คลอด เก่งมากนะคะ
คุณแม่ลูกสามนี่คนที่สี่โอ้โห หัวเด็กนี่โผล่มาแล้ว
โอ้โหน้องเขาเก่งจริง น้องไปเจอกลางถนนช่วยพอดีเลยฮะ มีลูกกี่คนแล้ว มีลูกสามคน สามคน คนนี้คนที่สี่เหรอ ดูได้ดูได้ดู ดูเวลาดิ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ กางเกงม่วงเสื้อเหลืองนี่คือน้องมิ้นนะฮะ
ค่ะคือเจ้าหน้าที่ท่านอื่นก็พยายามคุยกับคุณแม่ต้องคุยไว้หน่อยเรียกกระตุ้น
ลูกกี่คนแล้วนี่ลูกสามคนแล้ว ก็พยายามชวนคุยให้กำลังใจ

ไม่รู้ตัวเล็กนี่จะเป็นลูกด้วยหรือเปล่า
เป็นช่วงที่เวลาที่น้องมิ้นนะฮะนักเรียนชั้นมหกนะครับ
เป็นอาสากู้ภัยด้วยสวมถุงมือทำคลอดหญิงท้องแก่เจ็บท้องกลางถนน
ระหว่างไปโรงพยาบาลคือหัวเด็กเนี่ยโผล่พ้นแบบ ออกมาแล้วอะ
คือต้องคลอดแล้วอะค่ะสุดท้ายน้องมิ้นนี่ฮะ
โอ้ย ปลอดภัยน่าเอ็นดู ช่วยออกมาอย่างปลอดภัยเห็นไหมแล้วคล่องเลยเห็นไหม
นี่แหละสิ่งที่น้องเขาเป็นอาสากู้ภัยแล้วฝึกมา ถึงเวลานี้ไม่มี
ตื่นเต้นใช่ไหมแล้วก็ น้องเขานิ่งแล้วก็แบบมืออาชีพนะแบบ
ช่วยเหลือแบบ ตั้งสติได้เป็นอย่างดีสวมถุงไม้ถุงมือพวกนี้ นะฮะ
หลายคนก็น่าจะเคยเห็นคลิปนี้แล้วนะครับวันนี้เราตามหาจนเจอแล้วนะครับ
น้องมิ้นนางสาวบรรณพรคำโสภาครับเป็นนักเรียนชั้นมหก
โรงเรียนสรรพวิทยาคมที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะฮะ
นี่ครับน้องมิ้นนะครับนี่อยู่โรงเรียนนี้นะครับ
เราก็ได้ไปคุยด้วยนะฮะเดี๋ยวฟังนะครับเรื่องราวในวันนั้นเป็นอย่างไร
ฟังน้องมิ้นเล่าหน่อย หนูวิ่งไปเอาอุปกรณ์ในรถคันนี้
อ่ารถคันนี้เลยนะ ในรถคันนี้มีอุปกรณ์พร้อม
ช่วยฉุกเฉินนะครับ เอาอะไรมาบ้าง เอาชุดทำคลอดค่ะ
แล้วในชุดทำคลอดจะมีถุงมือกับเชือกรัดสายสะดือค่ะ อืมครับ
พอมาถึงทำไงอันดับแรกเลย หนูก็มาดูก่อนแล้วหนูก็วิ่งไปปุ๊บ
แล้วหนูก็ใส่ถุงมือแล้วก็ประคองหัวเด็กเลยค่ะแล้วก็เอาลูกสูบยางแดงมาสูบ
แต่ดูดูในคลิปแบบมิ้นไม่ตื่นเต้นเลยนิ่งมากเพราะอะไรครับ
มันต้องจดจ่อกับตรงนั้น ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก อืมเคย ตื่นเต้นไหม อืม
แต่ไม่แต่ไม่ร้อนลนค่ะเดี๋ยวทำพลาด นี่เห็นไหม
น้องบอกถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแต่ต้องไม่ร้อนรนเดี๋ยวจะพลาด
โอ้โหต้องชื่นชมจริงนะคะยอดเยี่ยมมากเลยอะ
น้องน้องฮะนี่ครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อืม
มิ้นไปเป็นจิตอาสาอยู่หน่วยกู้ภัยพายับ
ทำมาสามปีกว่าแล้วตอนนี้อยู่มหก
แสดงว่าทำตั้งแต่มสามนี่เพื่อนก็ทำด้วย
แล้วเวลาเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหช่วยชีวิตคนช่วยเหลือคนในบุญกุศลยิ่งใหญ่เหลือเกิน
จริงค่ะแล้วน้องก็มีสติดีมากช่วยเหลือแบบยอดเยี่ยมนะคะ ครับ